เอาล่ะมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพอโค้งสุดท้ายแล้วคราวนี้แม่น้ำหนึ่งยิ่งออกมาตอกย้ำความมั่นใจของเธอ
จำเลขเลขรถนะฮะคันเก่าของเธอที่เธอออกมาย้ำนักย้ำหนาได้ไหม
เธอบอกแล้วว่าจะถูกรางวัลแน่นอนเอาละดิ

เธอคือเธอก็มาไลฟ์ขายเครื่องรางของขลังให้กับแฟนคลับของเธอตามปกตินะ
แต่ระหว่างขายของไปเนี่ยแม่น้ำหนึ่งก็ขอใช้พื้นที่ระบายความอัดอั้นตันใจ
คุณผู้ชมลองฟังดูเธอบอกว่าแปดกันยายนที่ผ่านมา
ไปรายงานตัวมาแล้วนะกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
ตามกำหนดที่เขาเรียกไปแล้วก็ไปยืนยันบอกว่า
ปักลิงก์กับเว็บการพนันหรือว่าบ้านหวย
ในเพจของแม่น้ำหนึ่งนะเพียงแต่ให้แนวทางสลาก
ของรัฐบาลไทยนะครับเพื่อให้แฟนคลับเอาไปซื้อ
ลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นซึ่งเธอบอกเธอย้ำทุกครั้ง
สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
แจ้งกับเธอว่าอย่าจุดอีกนะอย่าจุดอีกทูบปู่เนี่ย
และไอ้แนวทางแนวทางเนี่ยนะก็ไม่ให้
เพราะถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เล่นการพนันทางอ้อม
เอ้าเธอแบบเธอบอกแบบนี้โอ้โหแบบนี้ทำไมเธอเจอคนเดียวอะ
คนอื่นที่เขาให้เลขเหมือนเธอเยอะแยะไปหมดนะครับ
วันที่สามสิบกันยายนนี้เธอบอกว่าเธอจะต้องไปขึ้นศาล

แม่น้ำหนึ่งบอกว่าเจอแบบนี้นะถึงจะอัดอั้นตันใจแต่เธอไม่ท้อ
เพราะเธอบอกว่านี่อาชีพเธอเธอก็โชว์ครับคุณผู้ชมอยากดูไหม
เธอโชว์ลอตเตอรี่ที่บอกให้ทีมงานไปซื้อมานี่แหละฮะ
แล้วเป็นเลขที่ตรงกับ ทะเบียนรถคันเก่าที่เธอฝันถึง
ดูนะดูนี่ทิ้งช่วงให้ดูเลยนะฮะ
คือเธอฝันถึงรถคันเก่าหลังจากไปกราบพ่อปู่พญานาคมา
มั่นใจว่าขอโทษนะครับไม่ใช่จะถูกรางวัลเล็ก
เธอบอกว่ารางวัลที่หนึ่งแน่นอน
หนูให้ดูลอตเตอรี่หวังว่าหนูคงจะไม่มีความผิดนะคะ
เพราะว่าลอตเตอรี่ของหนูค่ะหนูโชว์ลอตเตอรี่ได้น่าจะไม่มีความผิด
อีหลีรางวัลที่หนึ่งมาอีหลีพี่น้อง

เนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะได้ไปรางวัลที่หนึ่งจะต้องเป็นเลขนี้แน่ๆ
รางวัลที่หนึ่งจะต้องเป็นเลขนี้แน่ๆพี่น้องคะ
อีหลี อีหลี

อีหลีย้ำมากเลยนะ
แม่น้ำหนึ่งยังปิดท้ายด้วยการขอให้แฟนคลับของเธอโชคดี

แล้วก็ปุ้ยเดี๋ยวอ่านข่าวเสร็จต้องเปลี่ยนชุดนะ

แม่น้ำหนึ่งบอกว่าสีมงคลวันนี้อย่างที่น้องปุ้ยบอกไป

โมงเย็นวันนี้รู้เรื่องครับ

พันยังไงไหมเดิมพันไหมถ้าไม่ใช่ไม่ถูกไม่เฉียด

ไม่ต้องมาเดิมพันกับเราเพราะเราเนี่ยเดิมพันทีนึงแล้ว
เราโดนผิดนัดกันไปแล้ว พงศ์เออ

ใช่นะฮะยังไม่อาย

ค่ะ แม่น้ำหนึ่งวันนี้ก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่ง